คุณผู้ชมครับเมื่อคืนเวลาสักประมาณห้าทุ่ม
โรงพยาบาลในกรุงเทพมหานครแห่งหนึ่ง

ก็ไปหาคุณหมอก็มีการตรวจเลือดก่อน
เจาะเลือดไปตรวจระหว่างที่รอผลตรวจเลือด
ผู้ชายคนนี้เขาไม่พอใจเพราะรอนานเกินไป

สุดท้ายคนป่วยคนนี้ปรีเข้าไปชกรบพอ
จนบาดเจ็บเหตุผลเพราะรอผลตรวจนาน

ทุกคนงงญาติคนป่วยงงคนป่วยคนอื่นก็งง
เจ้าหน้าที่ก็งงว่าคนไข้คนนี้ปรีเข้าไปตบหัว

ถึงสองคนทำไม ก็จับใจความได้ว่า นั่นน่ะสิ
ผู้ชายคนนี้เขามีอาการแน่นหน้าอกก็เลยไปหาคุณหมอตอนกลางคืน
สักห้าทุ่มโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร
ก็คุณหมอก็เลยต้องเจาะเลือดเพื่อรอตรวจว่าเขาเป็นอะไร
ทีนี้ระหว่างรอเหมือนผลการตรวจเลือดมันนาน
นะฮะจริงแล้วการตรวจเลือดต้องรอประมาณสามสิบนาทีหรือว่าหนึ่งชั่วโมงไปแล้ว
ก็คือต้องใช้ระยะเวลานึงแหละรอ ถูกต้องแล้วตอนกลางคืนด้วยอาจจะรอนานหน่อย
เพราะเกรงว่าเดี๋ยวคนไข้จะทำร้ายเจ้าหน้าที่หรือเปล่า
แล้วก็ปรากฏเหตุการณ์ตามคลิปคนแรกโดนไปสี่ห้าทีคนนี้โดนไปสามทีตบหัวไป
ฝ่ายผู้หญิงยังไม่ทราบเป็นญาติหรือเป็นแฟนก็มาช่วยระงับเหตุแต่ว่าก็เหมือนจะไม่เป็นผล
ผู้ชายก็เอะอะโวยวายอย่างนั้นอย่างนี้ไป
นักข่าวก็ไปถามรอปภที่ถูกทำร้ายร่างกายคุณสมพรอายุห้าสิบสองปีเขาบอกว่า
ผมอะนะมาเข้าเวรตอนสองทุ่มทีนี้สักประมาณห้าทุ่มทำงานอยู่ด้านนอก
เจ้าหน้าที่ด้านในในห้องฉุกเฉินแจ้งมาว่ามีคนไข้เออะโวยวายและอารวาส
เรียกเข้าไปช่วยดูแลหน่อยเพราะเกรงว่าจะมีการทำร้ายเจ้าหน้าที่
หรือคนไข้คนอื่นแต่พอเข้าไปปุ๊บโซนนี้มันเป็นเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์
ใกล้กับโซนห้องฉุกเฉินจู่คนไข้ปรีเข้าไปต่อยเขาตามที่เห็นในภาพ
ตบหัวจนเขามึนไปหมดครับไม่ทราบสาเหตุเพราะเขายังไม่ได้ทำอะไรเลย
เขาเนี่ยทำได้แค่เอามือป้องกันตัวแต่ว่ามันก็ป้องไม่ไหว
เพราะคนไข้ก็ตัวใหญ่กว่านะฮะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่า
ญาติคนไข้ไม่ดึงออกไปคงจะคงจะเจ็บตัวมากกว่านี้ด้วยซ้ำไป
ไปฟังเสียงของรบพอนะครับ
ตัวเลยก็โดนลูกค้าเข้ามาปีเข้ามาทำร้ายร่างกาย ลุงก็ได้แต่ป้องกันตัวคือทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล ไม่ได้พูดอะไรเลยครับไม่ได้พูดสักคำเลยไม่มีสักแอะไม่ได้พูดเลย คือเห็นหน้ารอพอเขาก็ปีเข้ามาเลย ทุบบริเวณท้ายทอยเลยครับผม ได้แค่ป้องกันตัวครับ
รปภก็ไปแจ้งความที่สอนอมักกะสันเรียบร้อยเดี๋ยวรอทางโรงพยาบาลต้นสังกัดชี้แจงว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างไร
ก็เป็นคดีกันไปนะ คะก็ใจเย็นๆเนาะ นะครับ อืม
จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์ความรุนแรงแบบนี้ออกมา
เข้าใจว่าป่วยครับต้องรอหน่อยนะฮะ
ใช่ค่ะผลเลือดอะไรอย่างนี้มันต้องมีเวลาใช้เวลาสักพักแหละ